เราจะได้ไปปลูกแล้วจะได้อยู่ด้วยกันแล้ว
คุณผู้ชมคะทีนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่กลับมาพูดถึงกันเยอะอีกแล้วนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของนโยบายกัญชาเสรีบ้านละหกต้น
เกือบสองปีแล้วที่นโยบายกัญชาเสรี
ถูกจุดขึ้นมาจากการหาเสียงจะเป็นจริงได้เมื่อไหร่
การปลูกกัญชาหกต้น จะเริ่มได้เมื่อไหร่
แน่นอนครับทุกอย่างคำตอบมีว่า
ชาวบ้านเนี่ยจริงๆอะก็คือถ้าเป็นบุคคลธรรมดา
บริษัทเนี้ยยังปลูกไม่ได้ในส่วนของกัญชา
กัญชาไม่ได้ปลูกกันได้ทุกคน
โอ้โฮ
ชาวบ้านเนี่ยจริงๆอะก็คือถ้าเป็นบุคคลธรรมดา
บริษัทเนี้ยยังปลูกไม่ได้ในส่วนของกัญชา
แต่ว่าจะปลูกได้ก็คือเป็นวิสาหกิจ
แต่วิสาหกิจเองอะค่ะไม่สามารถที่จะไป
ขออนุญาตปลูกโดยลำพังได้
จะต้องมีพี่เลี้ยงจะเป็นมหาลัย
หน่วยงานของรัฐตามที่กล่าวข้างต้น โรงพยาบาล
หรือส่งตรงโรงพยาบาลส่งตรงให้กรมการแพทย์เลย

แต่ขอขอเดี่ยวๆไม่ได้
ที่ปลูกได้บ้านละหกต้นเนี่ยมันจะเป็นของโนนมาลัยโมเดล
เขาจะทำในลักษณะคือวิสาหกิจชุมชน
สามารถเอาไปปลูกที่บ้านตัวเองได้ บ้านละหกต้น
โดยก็จะต้องมีความปลอดภัยในระดับหนึ่ง
แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะขออนุญาตปลูกได้

การที่เราขออนุญาตปลูกเราไปบอกว่าเราจะปลูกจำหน่าย
ให้บริษัทนี้ไปทำชาร้านนี้ไปทำอาหาร

คุณต้องให้เขาเห็นว่าช่อดอกเอาไปทางไหน

อยากจะให้เกษตรกรเข้าถึงตรงนี้ก่อน
เพราะว่าตอนนี้มีกระแสที่อยากปลูก
แต่องค์ความรู้ที่จะปลูกไม่มี
แล้ววันหนึ่งสิ่งที่หมอสุรนารีตระหนักมากเลยคือ
ถ้ามีโลหะหนักคือตายเลยนะคะ
ไม่มีเครื่องมือเครื่องมือในการสกัดตัวไหนทำได้ณเวลานี้
เพราะฉะนั้นคุณขายไม่ได้
การที่เราจะได้กัญชาที่มีคุณภาพ
เราจะต้องเลือกเริ่มต้นจากวัสดุก่อนนะคะ

อีกอันนึงก็คือเป็นขุยมะพร้าว
ทำการผสมสองส่วนนี้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ
ที่เราเลือกใช้สองตัวนี้คือหาง่ายราคาถูก

เราก็นำส่วนผสมนี้นะคะ มาใส่ในถาดหลุม
ต่อไปขั้นตอนการปลูกก็คือ
เราก็จะต้องมีเมล็ดที่เราเตรียมไว้แล้ว
จะดำเนินการปลูกเลยเอาลงถาดหลุม

ชำกิ่งนะคะ คือจะเป็นกิ่งไม่แก่แล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไปอะค่ะ แล้วก็จะทำการตัดใบให้มีเหลือพื้นที่ในการคายน้ำน้อยที่สุดนะคะ ก็อย่างอันเนี้ยเราสามารถที่จะตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ ตัดตรงนี้ได้ แล้วก็จะได้สามโคนเฉพาะเฉพาะกิ่งนี้นะคะ
การที่เราจะแช่ส่วนที่เป็นฮอร์โมนก็คือเราจะต้องตัดให้มันเฉียงๆนะคะ
แช่ฮอร์โมนไว้ หนึ่ง นาทีไม่เกิน สาม นาทีนะคะ
เพราะว่าถ้าแช่นานมันฮอร์โมนมันอาจจะมีผลต่อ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
กัญชามันสามารถโตได้วันละหกเซน
ถ้ามันออกดอกปุ๊บมันก็จะไม่โตไปแล้ว
ว่าถ้าจัดต้นหนึ่งก็ประมาณ ห้าหกเดือนได้
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นต้นกัญชาที่มีอายุประมาณ สอง เดือนแล้วนะคะ
มันจะมีใบ ส่วนนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าใบเพสลาดนะคะ เป็นใบหลักอะค่ะ
การที่จะเก็บใบ ขายในช่วงแรกก็คือเขาจะเก็บใบส่วนนี้นะคะก่อน
สามารถที่จะนำไปประกอบอาหารได้ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะเก็บใบพวกนี้ตามหลังแล้วก็ค่อยถึงจะเป็น เก็บดอก
เพราะว่ามันน่าจะอายุประมาณสามเดือนแล้วนะคะ
พอมันอายุประมาณสามเดือนเอ่อ มันก็จะเป็นต้นที่ออกดอกนะคะ
การที่เราจะรู้ว่าเก็บเกี่ยวได้หรือยังเนี่ยเราจะต้องใช้กล้องมาส่องดูไตรโคมสีไตรโคมนะคะ
สีไตรโคมจะต้องเป็นสีขาวขุ่นจนถึงสีเหลืองอำพันนะคะ เราถึงจะทำการเก็บเกี่ยว
ส่วนดอกและช่อนะคะ ส่วนใหญ่เราส่งให้กับโรงพยาบาลเพื่อที่จะเอาไปทำยานะคะ
กัญชาที่ทำให้เมานะคะ มันจะอยู่ตรงดอกนั่นเองนะคะ เป็นตุ่มขาวๆ
ซึ่งมันเป็นสารออกฤทธิ์ทางประสาท เป็นสารที่ผิดกฎหมายอยู่ รัฐยังไม่ปลดล็อกในส่วนนี้นะคะ
ส่วนลำต้นนะคะที่มอของเราเนี่ยได้ทำการจำหน่ายให้กับคลินิกกัญชาของเรานะคะ
ส่วนใหญ่เขาจะเอาไปทำเป็นลูกประคบนะคะ เพราะว่ามีคุณสมบัติในการช่วยรักษาพวกโรคเกาต์พวกโรคไขข้อได้ดีอะค่ะ
การที่กินแล้วแบบกินไปแล้วเมาเนี่ยเราจะต้องกินไปประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะถึงจะมีผลทางประสาท
ถ้าไม่มีที่ส่งดอกเขาจะไม่ให้ปลูก
ส่วนที่เหลือก็แล้วแต่ เกษตรกรเองจะไปจำหน่ายที่ไหน
แล้วเอ่อกัญชาสามารถปลูกได้ทั้งปีไหมคะ ได้ทั้งปี

เราเนี่ยจะขายใบสดเนี่ย ใบสดพันบาท

พัน กิโล ต่อ ต่อกิโล คนที่อยากจะลงทุนปลูกกัญชาค่ะ จะต้องมีต้นทุนประมาณไหนคะอาจารย์?
ขึ้นอยู่ปริมาณที่ใช้หรือว่าโรงเรือนที่ทำ
ถ้าโรงเรือนขนาดนี้มันมันขนาดใหญ่นะสองไร่
ค่าโรงเรือนเนี่ยประมาณ สาม ล้านบาท
ทีนี้มันยังมีค่าวัสดุปลูกค่าอย่างอื่นอีก

ถ้าจะปลูกสักประมาณห้าสิบต้นหรือร้อยต้นเนี่ย
ก็อาจจะใช้ โรงเรือนที่มีขนาด

คุณสมบัติหนึ่งโรงเรือนหนึ่งต้องมีแสงเข้ามาได้
สองป้องกันป้องกันศัตรูพืชเช่นแมลง

อย่างของเราเนี่ย ถ้าอากาศร้อนๆเนี่ย

ผลประโยชน์ของกัญชาก็เอาไปทำยาได้
แล้วก็เอามาทำเป็นอาหาร
แล้วก็เอาเป็นสันทนาการ
เครื่องสำอางสารตัวเมา ที เอช ซี
เขาก็จะไปทำเป็นตัวยารักษาโรคต่างๆ
เมล็ดก็จะมีเมล็ดที่มีน้ำมันสูง

เป็นอาหารด้วยสามารถส่งออกต่างประเทศได้

ตอนนี้เราเพิ่งเดินมาได้ประมาณสองปี

เพราะฉะนั้นงานวิจัยก็ยังไม่ได้ออกมาเยอะ

มันดีอย่างไรหรือทำไงให้เกษตรกร
ทำได้ดีเนี่ยมันก็ยังไม่ครบถ้วน
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ปลดล็อกทีละอย่าง
อย่างตอนนี้ปลดล็อกทั้งหมดเหลือดอกอย่างเดียว
หรือให้ปลูกคนละหกต้นลองดู
ถ้าปลูกได้ดีเขาก็อาจจะค่อยๆทำ

เป็นคนที่พี่เข้าไปสัมผัสกับมัน

คนที่ได้รับประโยชน์ที่สุดก็คือผู้ป่วย
เพราะว่าในกัญชาจริงๆ ตรงนี้เป้าหมายแท้ๆจริงอะ
คือการที่ไปใช้กับผู้ป่วย
เรื่องเศรษฐกิจอันนี้เป็นผลพลอยได้
การเรียกร้องที่จะให้กัญชาเสรี
วันหนึ่งคนจะสูบกัญชาเต็มบ้านเต็มเมืองเลย
แล้วการที่จะให้เป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจ

แล้วเรื่องของกัญชาเนี่ยถามว่ามันใช้ใช้ดีมันก็ดี

คนที่กลั่นกรองเรื่องกฎหมายพวกนี้ค่อนข้างที่จะชาญฉลาด

ก็ต้องถูกควบคุมโดยมหาลัย

ส่วนใหญ่เป็นนักวิชาการไม่ยอมเสียชื่อเสียงกับเรื่องนี้
เพราะฉะนั้นการที่เราอะจะจับมือเกษตรกรเจ้าไหนปลูกนะคะ
ก็ก็ต้องมีการควบคุม
คนที่จะขึ้นมาปลูกแบบถูกกฎหมายเนี่ย
ต้องทำตามทำตามกฎเกณฑ์ด้วย
เพราะตอนนี้คือมันเหมือนกับว่าทุกคนก็จะให้เกณฑ์เข้ากับตัวเอง

คนที่จะปลูกต้องปรับตัวเองให้เข้ากับเกณฑ์
และก็ พออยู่ในเกณฑ์แล้วคุณต้องปฏิบัติตามเกณฑ์
อย่านอกเกณฑ์เพราะนอกเกณฑ์เมื่อไหร่
นั่นคือคุณแหกคอกละกัน
การได้ได้อนุญาตปลูกหรือการนำไปใช้ก็คือพัง
ถ้าทุกคนทำตามที่กฎ
ตามเงื่อนไขที่เขาอนุญาต

บ้านเราเมืองเรามันไม่ใช่แค่เรื่องกัญชาหรอกที่ทำไม่ถูกต้อง